บุญที่น้องจะพาไปเที่ยวใต้
ไปเที่ยวทะเลไปนั่งดูเลดูปากการัง
ไปค่ะ ไปลองใต้ว่าพรื้กันค่ะ
ไปกับพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ
นี่เลยตามภาพที่เห็นนะคะเป็นงานบุญเมืองคอนค่ะ
และแน่นอนเลือกตัวเลขมาแน่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่วัดเขาพระทองพี่ไทยเอกพันธ์นะคะเป็นประธานพิธีบวงสวง
เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ก่อนที่จะเริ่มพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาพระประธาน
พระประจำอุโบสถของวัดเขาพระทองที่กำลังก่อสร้าง
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะมันก็จะมีภาพพี่ท็อปพี่ไทย
ที่เดินเรียรายหาเงินช่วยเหลือชาวบ้านตอนนั้น
นะคะไปกับชาวบ้าน ใช่
ก็เอามาสร้างพระอุโบสถที่นี่แหละ
เพราะว่าจริงเขาวัดพระทอง
มีอายุมากถึงแปดร้อยกว่าปีแต่ยังไม่มีพระอุโบสถ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่น

ก็จะมีครบทั้งพระประธานพระโวสดนะคะ
ให้พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้กัน
ใครดูข่าวนี้ปังแน่นอนบุญใหญ่นะเธอ

ร้อยกว่าปีนี้ไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ

ระหว่างที่ทำพิธีนะคะมีเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นค่ะ

เออจู่เมฆบังดวงอาทิตย์ตามภาพที่เห็นเลยอะ

ราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้และคอยโดนบันดาลให้พิธีสำเร็จ
ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่แบบว่าจัดตอนค่ำนะ
ตอนกลางวันนี่แหละแต่อยู่ดีเมฆมาบัง
พระอาทิตย์ตรงหัวขนาดนั้น
คุณผู้ชมนะคะดูแล้วขนหัวลุกมากจริงค่ะ
และแน่นอนก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอ
คอยเราก็รอคอยนี่จ้ะจุดประทัดมาเลยจ้ะจำนวนหนึ่งหมื่นนัดค่ะ
อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชมอ่านะคะแต่ว่าตามที่บอกแล้วนะคะ
ที่ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า ห้าสามเจ็ด แล้วก็ สองศูนย์ อ่า นี่
ซึ่งเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการพี่ได้คุยกับพี่ไทยเอกพันธ์
เฟิร์มค่ะว่าเลขปลายประทัดที่จุดเมื่อวานนี้ก็คือ ห้าสามเจ็ด แล้วก็ สองศูนย์ นะคะ
ส่วนวัดที่ไปทำบุญกันก็เป็นวัดแปดร้อยกว่าปี โอ้ โบราณ นั่น
หลายตัวแล้วนะคุณผู้ชมค่ะจดทดไว้ในใจกันแล้วกันนะ